ออนไลน์ที่มีคนแชร์คลิปนี้กันเยอะทีเดียวค่ะ
เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะคะหัวร้อน
ทำร้ายลุงที่พิการแล้วนั่งอยู่บนรถเข็น
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะนะคะคือคือขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด แล้วก็เข็นวีลแชร์ของลุงไปกระแทกกับกำแพง
แล้วก็ชี้หน้าต่อว่านะคะเท่านั้นยังไม่พอ
บิดรถพุ่งเข้าหาคุณลุงนะคะอย่างแรงจนวิวแชร์กระเด็น
เนี่ยค่ะโอ้โหคลิปนี้นี่มีการแชร์ไป
ความคิดเห็นในเชิงไม่ค่อยดีเลยนะคะ
สำหรับผู้ชายคนนี้ว่าทำไมต้องทำกับคุณลุงที่พิการ

อันนี้คือคลิปที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาแอบถ่ายเอาไว้ค่ะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นนะคะ

ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด

บอกว่าอยากจะให้ลุงได้รับการดูแลแบบยั่งยืน

คุกคามข่มเหงรังแก่บังคับขืนใจหรือไม่นะคะ
ผู้พิการโดนรังแกนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตลาดบางสะพาน

ก็ไม่รู้ว่าลุงไปทำอะไรให้ถึงได้หัวร้อนขนาดนี้นะคะ
วันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจสภ.บางสะพาน
ลงไปที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ที่ซอยเขาวัดโบดนะคะ

พบกับคุณลุงเฮงค่ะอายุหกสิบสี่ปี
คุณลุงที่นั่งวิวแชร์ในคลิปนี่แหละค่ะ
แล้วก็นายธนศักดิ์ชูตะโสถิ
หรือว่าในดุ่ยอายุสี่สิบเจ็ดปี

ทั้งสองคนนี้อยู่บ้านเดียวกันคุณนัทพงศ์

ดุ่ยบอกว่าเขากับลุงเฮงไม่ได้เป็นญาติกัน
แต่ญาติของลุงมาให้ช่วยดูแลแล้วอยู่ด้วยกันมาหลายปี

ก็มีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันมาตลอดค่ะ
ยากครับมันเป็นเรื่องราว ประเด็นสาเหตุอยู่แค่การทิ้งขยะ ถูกต้องไหมครับ ที่เยี่ยวต่างๆทุกเรื่องที่เยี่ยวชีวิตประจำวันทุกเรื่อง ที่เยี่ยวเลย ที่เยี่ยวแล้วในทุกเรื่องนี้ที่เขาใช้ชีวิตประจำวันอยู่อะ คือบอกไปหน้าเขาต้องเดินเดินกลับหลัง อืมอืมอืม
ซึ่งก็ตรงกับที่คุณยุพินบุญประคองผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะ
บอกว่าคือลุงเฮงกับนายดุ่ยเนี่ย

นะคะแล้วก็ลุงเฮงช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง
ปกติก็จะมีคนหาอาหารไปส่งให้
ที่ผ่านมาลุงเฮงถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เคยร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็สอบถามความต้องการของลุงว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะ
ตอนนี้ก็ได้แจ้งญาติของลุงแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ตำรวจเชิญทั้งคู่ไปสอบปากคำที่สพบังสะพานค่ะ
ปรากฏว่าตรวจปัสสาวะของในดุยเป็นสีม่วงคุณผู้ชม
ก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษไว้ก่อน
แล้วก็นำผลการตรวจร่างกายมาประกอบสำนวนคดีค่ะ
ขณะที่คุณลุงเองเนี่ยนะคะ
ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้ก็มีการเข้าไปพูดคุย

ว่าจะไปอยู่บ้านพักประจวบโชคหรือเปล่า
ซึ่งเป็นบ้านพักที่สามารถดูแลได้
แต่ลุงปฏิเสธแล้วก็ขออาศัยอยู่ที่บ้านของตัวเอง
เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็คงต้องประสานกับลุงต่อไป

ให้มาช่วยหลวลุงให้ออกจากพื้นที่นี้นะคะมา
มาดูลุงก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ